พิธีแห่ข้าวโอนต้นหรือพิธีแห่ข้าวพันก้อนในงานบุญภเวทนี้
ลักษณะของข้าวพันก้อนจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
โดยที่บ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
คนไทยเชื้อสายลาวเวียงมีการทำข้าวพันก้อนในแบบที่เรียบง่าย
ด้วยการปั้นข้าวเหนียวให้มีรูปทรงขนาดเท่าไข่นกกระทา
เพื่อเตรียมไว้สำหรับการนำมาใส่ภาชนะ
ซึ่งเปรียบประดุษเป็นการถวายบูชากันเทศที่ชาวบ้านเรียกว่า
เป็นเครื่องบูชาคาถาพันธ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน